ทุกผู้ชมครับไปดูเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งนะครับ
ที่ตำรวจเขาติดตามจับกลุ่มตัวได้แล้วนะครับ
พังเสียหายในพื้นที่บางบอนกับสแหมดำ

โอ้โหนี่ไปกินกินเบียร์กับเพื่อนอยู่ด้วย
ก็อ้างว่าก็เหล้าผสมอินซูลินไง

ก็เริ่มมาจากเหตุการณ์มีคนไปงัดตู้
ตู้พังเสียหายในพื้นที่บางบอนกับสแหมดำ
หน้าจอนี้แตกเสียหายหมดนะครับ
แล้วกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้
เป็นชายสวมหมวกกันน็อกขี่จักรยานยนต์ยามาฮ่าฟีโนสีขาวชมพู
ก่อเหตุแล้วนะถ้าเป็นที่บางบอนเนี่ย
ก็มุ่งหน้าหนีไปทางแยกบางบอนห้า
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกแปดตุลาคม
ก่อนที่ช่วงตีสองนะครับ ที่สแหมดำนะ
ทางตำรวจก็ไปติดตามจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุได้

นายประกิจวาประโคนอายุสามสิบหกปีนะครับ
ถูกจับได้ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ถนนเอกชัย
เขาให้การว่าเขาก่อเหตุจริงเป็นคนในภาพจากกล้องวงจรปิด
ตอนนั้นก็คือดื่มเบียร์อยู่แถวบ้านนะ

ก็ไม่ใช่อินซูลินแล้วแหละก็ไอ้นี่แหละไอ้หกเจ็ดขวดนี่แหละ
ดื่มเบียร์ไปหกเจ็ดขวดเสร็จแล้วก็ฉีดอินซูลินรักษาโรคเบาหวานเข้าร่างกาย
ทีนี้ผมแบบผมหมดสติขาดสติแบบเพี้ยนไปเลยอะชั่ววูบอะ
ไม่รู้ทำอะไรลงไปรู้แต่ว่าเนี่ยมาเห็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ไปทำแผนก่อนแล้วกันประกิจ ค่ะ เช้าวันนี้ก็เลยพาตัวไปทำแผนนะครับ
จับกลุ่มตัวได้เมื่อคืนก่อเหตุไว้เมื่อแปดตุลาคมนะครับ
ก็คุมตัวไปชี้จุดจำลองเหตุการณ์ในช่วงก่อเหตุทั้งหมดนะครับ
ทางสแหมดำพาไปก่อนนะครับช่วงเกิดเหตุว่าก่อเหตุยังไงนะครับ
หลังจากกลับมาจากบางบอนแล้วมาที่สแหมดำมาใช้แฉลงงัด
ทุบทำลายตู้กดเงินของแบงก์กสิกรไทย
ขี่จักรยานยนต์กลับไปนอนที่บ้านพัก
ตอนที่ทำแผนนะครับนายประกิจก็ตอบคำถามนะ
ว่าตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นถึงไปทำ
บอกว่าขณะก่อเหตุอยู่ในการมึนเมา เมาเบียร์กับเมาอินซูลินที่เพิ่งฉีดเข้าไป
เพราะว่าเขารักษาอาการป่วยเบาหวานอยู่น้ำตาลเนี่ยสูงถึงสี่ร้อยลงมือทำไป
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันคึกขนองแบบชั่ววูบ
ตำรวจบอกว่าได้แจ้งข้อหาพยายามลักทรัพย์โดยทำลายสิ่งกีดกั้นในยามวิกาลนะครับ
แล้วสแหมดำเขาก็ประสานกับบางบอนเพื่อมาแจ้งข้อหากันเพิ่มเติม

จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะครับผู้ก่อเหตุเนี่ย
ทั้งชุดที่ใส่แล้วก็ภาพที่พบ
เดี๋ยวต้องให้แพทย์ไปตรวจอย่างละเอียดว่าตกลงจริงหรือไม่อย่างไร
แต่มันคงไม่มีผลอะไรมากมายหรอกนะเพราะว่า

ซัดเบียร์ไปอะหกเจ็ดขวดอะ

แล้วไม่ต้องกินเบียร์ก็คงจะไม่คึกขนองแบบชั่ววูบ
ก็พยายามหาเรื่องอ้างอะเนอะอ้างอะไรขึ้นมาแบบอืม
นอกจากถูกจับแล้วต้องไปชดใช้ตู้เขาอีกนะ ครับ จริง